คุณผู้ชมคะกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าตอนแรกมันล้ำแล้วนะ
ก็คือดูภาพจากกล้องวงจรปิดผ่านโทรศัพท์มือถือมันมีก้าวหน้ากว่านั้น
ก็คือคนที่เขาเป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถพูดผ่านโทรศัพท์มือถือและเสียงเนี่ย
มันไปดังที่กล้องวงจรปิดได้ มันล้ำขนาดนั้นเลยเนี่ยนะคะ ค่ะ
และที่ขอนแก่นที่เล่าให้ฟังแบบนี้เพราะว่าที่ขอนแก่นมีโจรค่ะ
เขาเข้าไปขโมยเนื้อที่เขียงเนื้อสดเจ้าของเขาดูเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
แล้วนั่งใจเย็นหลังจากนั้นก่อนที่โจรได้เนื้อแล้วนะ
ก่อนที่โจรเนี่ยจะออกจากร้านไปเขาตะโกนบอกผ่านไปเลย
เขาบอกว่าเอาไปอย่าเอาไปหมดนะเหลือไว้ให้ขายบ้าง
เขาบอกแบบนี้โจรก็ไหวตัวทันอ๋อไม่ได้ขโมยมาซื้อตับ
ว่างั้น อ่าเนี่ยค่ะ มาซื้อดึกดื่นเนี่ยนะ
อันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดเดี๋ยวให้ดูภาพกล้องวงจรปิด
นี่เป็นช่วงแรกเขามากันสองคนนะโจรเนี่ยนะคะ
เข้ามาเป็นกลุ่มทำงานเป็นทีมมาช่วงแรกเอาไฟฉายมาส่องดูก่อน
มีอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วเนื้อเจ้าของร้านเนี่ย
เขาแขวนไว้ที่ขื่ออยู่หน้าประตูบ้านเตรียมขายมาเปิดดูก่อน
ฉันจะเอาส่วนไหนดีนะนึกไปถึงอาหารแล้วแหละ
จะทำอะไรและส่วนไหนมันเหมาะจะประกอบอะไรเนี่ย
เขาเช็คดูก่อนนะแล้วหลังจากนั้นเขากลับมาใหม่
พร้อมกับมีดที่อยู่ในมือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเขาก็เฉือนเอาเนื้อบางส่วนใส่ถุงที่เตรียมมาไว้
ถามว่าเจ้าของล่ะคือเจ้าของเขาบอกเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
และเขานอนเฝ้าดูอยู่ในบ้านเขาบอกว่าคือจริงแล้วมันเป็นวันพระเขาขายไม่ได้
เขาก็เลยกลัวอยู่แล้วแหละว่าเนื้อที่มันแขวนอยู่ก้อนนี้
ตรงนี้หน้าบ้านมันจะล่อตาล่อใจให้คนมาขโมยเขาก็เลยจดจดจ้องนอนไม่หลับ
รอดูทั้งคืนว่าจะมีโจรหรือเปล่าสรุปก็เจอโจรจริงนะคะ
แล้วในช่วงที่โจรเฉือนเนื้อใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกำลังจะเดินกลับค่ะ
เจ้าของร้านตะโกนผ่านโทรศัพท์มือถือเลยเพราะว่าเสียงเขารู้ว่าเสียงมันจะไปดังที่กล้องวงจรปิด
เวลาเอาไปอะอย่าเอาไปหมดนะเหลือไว้ให้เจ้าของขายด้วย
คนร้ายช่วงนั้นน่าจะตกใจแหละแต่ไหวพลิบดีไหวตัวทัน
ตะโกนตอบไปเลยไม่ได้มาขโมยมาซื้อตับว่าอย่างนั้นเนี่ยนะคะ
เจ้าของก็เลยตะโกนกลับไปมีการตอบโต้กันด้วยนะ
นี่ไม่ใช่เวลาขายมันดึกแล้วแต่คนร้ายก็ไม่ได้กลัวอะไร
เพราะได้ยินแต่เสียงไงตัวคนไม่มาถือถุงที่ตัวเองขโมยเนื้อน่ะ
หลบหนีไปทั้งสองคนทีนี้เจ้าของร้านนะคะ
ชื่อคุณละมุนนิดอุดมอายุห้าสิบห้าปี
พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่คนร้ายมาขโมยเนื้อเล่าว่าครอบครัวเปิดร้าน
ลาบก้อยแล้วก็เขียงเนื้อหลายปีแล้ว
ไม่เคยมีเหตุการณ์คนมาขโมยเนื้อแบบนี้มาก่อนเลยปกติแล้วเนี่ยนะคะ
จะเก็บเนื้อสดใส่ตู้เย็นแต่คืนเกิดเหตุอากาศมันเย็นมาก
และเช้าอีกวันเป็นวันพระหลังเชื่อดวัวไปแล้ว
ก็เลยเอามาแขวนไว้ที่ขื่อหน้าบ้านจากนั้นเข้าบ้านพักผ่อน
ขณะเกิดเหตุยังไม่มีใครหลับพากันนอนดูกล้องวงจรปิด
กลัวเนื้อจะหายเพราะว่ายังไม่ได้ขายอีกหนึ่งวันนี้นะคะ
สรุปสุดท้ายมีโจรมาจริงฟังเสียงเจ้าของร้านค่ะ
ก็เลยบอกว่าเปิดกล้องวงจรไว้ซะก็เลยนอนดูอยู่
พอห้าทุ่มห้าทุ่มกว่า
ห้าทุ่มเท่าไหร่นะห้าทุ่มสี่สิบสี่สิบกว่านี่แหละ
ก็เลยมาพอมาก็เลยเรียกว่าตะเงียมตะเงียมไม่มีใครอยู่

เขาก็เลาะหาตามทางนู้นทางนี้เลาะไปหมด

เขาก็เอามือมารูปเนี้ยเนอะรูปขานู้นขานี่

คุณละมุนเจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
เนื้อปกติขายกิโลกรัมละสามร้อยบาท
พูดแบบนี้เพราะว่าเนื้อที่คนร้ายเอาไปเนี่ย
น่าจะได้ไปหลายกิโลกรัมอยู่เหมือนกัน

หลังจากดูภาพกล้องวงจรปิด
เจ้าของร้านบอกรู้เลยผู้ชายคนนี้
เพื่อนบ้านกันนี่แหละอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
อายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
บ้านอยู่ห่างจากร้านประมาณสองกิโลเมตร
เคยเป็นลูกค้าที่ร้านด้วย
และก็มีประวัติว่าเคยออกมาจากคุกได้ไม่นาน
เมื่อลูกของเจ้าของร้านรู้ว่าคนร้ายเป็นใคร

ไม่ได้ไปแจ้งความให้ดำเนินคดี
แต่ไปตักเตือนว่าอย่าทำอีก
ผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าเอาเนื้อสดจากที่ร้านไปจริง
แล้วเขาก็รับปากเดี๋ยวจะไม่ทำอีกแล้วไม่ทำอีกแล้ว
ก็ตักเตือนไปแบบนี้พูดคุยกันไปแบบนี้

แต่ว่าเจ้าของร้านไปแจ้งความ
ด้วยการลงบันทึกประจำวันเอาไว้

ถ้ามาขโมยอีกจะดำเนินการตามกฎหมายทันทีค่ะ